เรื่องนี้เฉาวงการผ้าเหลืองวงการสงฆ์จริงนะฮะแต่มุมหนึ่งก็ดีนะ
เราจะได้จำกัดออกไปนะครับพระระดับเจ้าอาวาสมีคลิปเสียงเผยแพร่ออกมา
นี่ล่าสุดมีคลิปภาพ ใช่ ตอนเจรจาต่อรองด้วย ฟังคลิปเสียงก่อน
คือเขาคุยกับแม่ครัวโรงครัวของวัดประมาณว่าจะขอมีเพศสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ด้วยเดี๋ยวจะเลี้ยงดูให้ให้เป็นรายเดือน
เดือนละพันสองพันสามพันอะไรก็ว่าไป ไม่มีข้อผูกมัดอะไร
แค่มีความสัมพันธ์กัน ไม่น่าเชื่อนะ
เอาไปฟังเสียงก่อนเลยนะฮะ
คือเว้าหยอกเว้าหยังน่ะเหมือนเฮาคนมีความรักกันเออมัน อืมยังหยอกอยู่หยอกอยู่ แม่นก็เลยเกิดอารมณ์ใหม่ ก็เห็นเออ อ๋อหนูบอกหยอกบ่คะแบบนี้ หนูก็ว่าหนูบอกปกติได้ล่ะค่ะ อ๋อบ่คะ อ๋อหนูก็คิดว่าหนูก็คิดว่าหนูบอกปกติ ถ้าถามว่าถ้าเฮามีแบบเฮาบ่ต้องมีข้อผูกพันกันก็ได้
แต่เฮาเลี้ยงดูกันเอา เฮาจะให้โตซื่อๆก็ได้
ให้ใช้เดือนละพันเดือนละสองพันก็ได้ เดี๋ยวบ่มีข้อผูกพันกัน
แต่บ่ให้ขอกันดุบ่ให้บ่ให้หยังก็เดือดร้อนก็ช่วยเหลือกันไป
เพราะว่าเรารู้ว่าเธอก็มีความต้องการทางเพศอยู่ เพราะว่าผัวบ่บ่ได้ให้ นี่ฮะ แสบจริงๆไม่ไม่มีข้อผูกมัด เดี๋ยวจะให้เงินเดือนละพันสองพัน แต่ฝ่ายหญิงเขาไม่เล่นด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเขาเอาคลิปเนี้ย ไปบอกสามีเขานะฮะ สามีเขาเอามาโพสต์เลยนะครับ แล้วคนที่ไปเจอเจอมาเราสอบถามมาเนี่ยฟังบอกโอ้ใช่ เอืม อา ค่ะ สียงนี้ใช่ท่านเจ้า อาวาสื เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม อ ม
ภาพของการเจรจาต่อรองยอมรับความผิดเนี่ยรับครึ่งหนึ่งก็มาแบบรับครึ่งหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวท่านรอฟังรอดูนะครับท่านผู้ชมครับ
จ้าวาดยอมรับนะฮะแต่บอกว่าโอ้โหไม่ได้คิดอะไรเกินเลย
ไม่ได้ไปมีเพศสัมพันธ์อะไรกับเขาเลย รักเหมือนลูกเหมือนหลาน
ก็ไปกอดไอ้กอดเนี่ยมี เดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ก็เลยนัดมาเอาว่ามากับผู้ใดก็มาเอาอยู่หน้าวิหาร ก็มาเอาอยู่หน้าวิหาร
แต่เรื่องการล่วงเกินน้องนะกอดน้องนั่นยอมรับจริงครับ ยอมรับจริง
ได้กอดน้องอีหลีก็บ่ได้บ่ได้มีเพศสัมพันธ์อิหยังกันเกิดขึ้น
นะจนเท่าเดียวนี้บ่มีมีมีเพศสัมพันธ์หยังเกิดขึ้น
นี่คือเรื่องจริง ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์แต่ว่าการล่วงเกินน้องเนี่ยล่วงเกินอีหลี ยอมรับ นี่ฮะ โอ้โห ไปกอดเขาไป แม่ สุดท้าย
ยอมรับนะครับทุกผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวฟังทาง ฝั่งของ
ผู้ที่เป็นผู้เสียหายแล้วเขาเปิดเผยคลิปเอาไว้เนี่ย คือเสียงเนี่ยมัน
ยาวมากสามนาทีกว่าเขาบันทึกเอาไว้นะครับ คือ คนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยบอกว่า วันเตรียมงานค่ะ
พระรูปนี้เนี่ยนะ มาแบบลักษณะเกี้ยวพาราสี
นะขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยแบบไม่ผูกมัดให้เป็นรายเดือนเดือนละพันสองพัน
ก็เลยแอบบันทึกเสียงไว้เป็นหลักฐาน แล้วไม่ใช่แค่มาพูดมาคุยมาเจรจา
มาสอบถามเท่านั้นนะครับ หนักเข้าหลังหลังเนี่ยรุกหนักมากอดนะ
มาใช้มือจับรูปคลำอวัยวะเพศถามว่าตอนไหนก็ตอนที่ฝ่ายผู้หญิงเนี่ย
เขาต้องไปทำหน้าที่เป็นแม่ครัว เขาเป็นแม่ครัวให้กับโรงครัวของโรงเรียน
โรงเรียนที่วัดนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวดูคลิปเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
เป็นคลิปเสียงที่เขาแฉไว้นะครับ
ก็ให้เฮาแหน่เฮาฮักโต อันไหนเหรอคะ อ๋อ เฮาฮักโต เฮาฮักโตโตก็ให้เฮาแหน่ก็ฮักโตเฮาภาษาหยาบๆก็คือเราไม่ก็ ผู้ชายมันกับพระคือพระมันบ่แม่นพระที่พระพุทธเว้ย มันก็คือมันมีอารมณ์แต่กี้เฮาก็บ่เกิดก็ยังบอกว่าเฮามาเห็นโตแล้วมันเยาะแยะมัน ค่ะ
ก็เลยเกิดอารมณ์ การการที่เขา ลวนลามเรามีถึงขั้นหนักสุดถึง ส่วนไหนยังไง ก็เอามือล้วงเข้าไปใน อวัยวะเพศของเราค่ะ แค่นั้น ถึงเลย
โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมครับ
คือเธอบอกว่าเธอเอาคลิปเสียงที่แอบบันทึกเอาไว้เนี่ย
เอาไปร้องเรียนกับพระสังคาธิการประจำอำเภอเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แต่ว่าพอไปร้องเรียนรู้ข่าวว่าร้องเรียนเนี่ยมีให้ลูกศิษย์มาขู่ด้วยนะครับ
จึงต้องไปแจ้งความนะฮะตัดสินใจแจ้งความนะครับ
พอถูกแจ้งความไปเนี่ยพระรูปนี้นี่หายไปนะฮะ
ก่อนจะมาเจรจาต่อรองแล้วก็ยอมรับความผิดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราไปถามพระสังคาธิการของจังหวัดนะครับท่านพระครูโกศลวิหารคุณนะครับ
ท่านเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองอุบลรัชธานีด้วยนะครับ
ก็ตามภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ฮะพระสังฆาธิการของจังหวัดเรียกเจ้าวาดวัดรูปนี้
มาสอบสวนเมื่อบ่ายยี่สิบสองมีนาคมนะครับ จนได้ความนะครับ
จ้าวาดวัดรูปนี้ยอมรับว่าทำจริง แต่แค่กอดแค่หอมแม่ครัวของวัด
ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ด้วยทำไปเพราะรักเหมือนลูกเหมือนหลาน
เห็นมาช่วยงานที่วัดนะเวลาเดือดร้อนก็มาขอข้าวสารขอเงินก็ช่วยเหลือไป
รักเหมือนลูกเหมือนหลาน แม่ประธานโทษ ท่านเป็นพระนะฮะ ค่ะ
จะไปรักเหมือนลูกเหมือนหลานอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหม
จะมีเมตตาใจบุญช่วยลูกช่วยหลานแบบไหนยังไงไปกอดเขาไม่ได้
เขาเป็นผู้หญิงนะไปจับอวัยวะเพศเขาด้วยเนี่ยแล้วคลิปเสียงเจรจาต่อลองขอมีเพศสัมพันธ์อีกนะครับ
เจ้าวาดวัดเนี่ยถูกขับให้ออกจากวัดทันทีตั้งแต่ค่ำวันนั้นนะครับ
ท่านพระสังคาธิการของจังหวัดบอกนะฮะค่ำยี่สิบสองมีนาคมสอบสวนเสร็จก็ให้ออกจากวัดเลยนะ
ส่วนความผิดเรื่องการอาบัติเนี่ยนี่เป็นอาบัติร้ายแรง ไม่สามารถปลงอาบัติ ด้วยตัวเองรูปเดียวได้
ต้องปรงอาบัติกับหมู่คณะสงฆ์ให้หมู่คณะสงฆ์เนี่ย ยอมที่จะให้ปรงอาบัติอันนี้ถึงจะได้
ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าคณะ เจ้าอาวาสวัดรูปนี้ถูกขับออกจากวัดไปแล้วเนี่ย
ไม่รู้ไปอยู่วัดไหนหรือว่าจะไปหาพระหมู่คณะสงฆ์ที่จะช่วยปลงอาบัติให้ได้หรือไม่อย่างไร
แต่ยังไม่ถึงขั้นอาบัติปราชิกที่แบบต้องพ้นจากความเป็นสงฆ์ทันที
วันนี้คุณปิยชาติผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดนะฮะวัดที่เจ้าวาดวัดรูปนี้เคยอยู่ครับ
พระลูกวัดเนี่ยบอกว่าโอ้โหไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าจ้าวาดวัดเนี่ยจะไปทำขนาดนี้
แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม ไม่ไม่ ไม่รู้อาจารย์มาไม่รู้ท่านก็ปฏิบัติธรรมวัดปกติปลงอาบัติทุกวัน
ที่วัดนี่มีโรงเรียนวัดนะฮะแม่ครัวเนี่ยเขาเป็นแม่ครัวของโรงเรียนวัดนะครับก็ต้องมาที่วัดนี่แหละนะครับ
ครูที่โรงเรียนเนี่ยบอกว่า แม่ครัวคนนี้เนี่ย ก็มาทำงานเป็นแม่ครัวได้เกือบปีแล้ว นิสัยก็เรียบร้อยดีนะครับ
ตอนหลังนี่มีปัญหากับครูคนหนึ่งก็เลยลาออกไปนะครับ แต่เรื่องกับเจ้าวาดวัดเนี่ยอันนี้เพิ่งเห็นจากคลิปเสียงเนี่ยแหละนะครับ
ขณะที่วัยยาวัจกรวัดนะครับบอกกับคุณปียชาติผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าคือคุณลุงอรุณเนี่ยเป็นวัยยาวัจกรวัดแกอายุแปดสิบเอ็ดแล้ว
แกบอกโอ้โห เจ้าวาดวัดรูปนี้เนี่ย ลุงเนี่ยเป็นคนนิมนต์ให้มาเป็นเจ้าวาดวัดนี่เองนะเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะครับ ก็เห็นว่าเป็นพระที่ปฏิบัติดีสุขุมเรียบร้อย
ญาติโยมก็ศรัทธาเป็นพระนักพัฒนา สร้างโรงเรียนจนมีอาคารเรียนใหญ่โตได้ยินคลิปเสียงนี่โอ้โหแทบเป็นลม
เดี๋ยวฟังนะฮะ ก็ผมนี่แหละไปเอาคนมา ไปนิมนต์มาแต่ทางหินนี่อันนี้ปกติอยู่ว่ามันว่ามันขี้ได้เด้
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่าได้รับทราบเรื่องแล้วนะครับเจ้าวาดวัดก็ยอมรับนะครับว่ากระทำการอย่างดังอย่างที่เกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วก็เมื่อวันจันทร์ที่
ถ้าเป็นพระสงฆ์มันก็ไม่สมควรฮะ แล้วก็มันมันจะอาจเป็นกิเลสหรืออะไร
บางทีก็อาจจะผู้หญิงส่วนหนึ่งอาจจะเป็นผู้หญิงมาล่อหรืออะไร
ท่านบอกว่ามันตอนนี้มันลมมันแรง มันแรงเรื่องมันแรงก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้ไง
ทีแรกมันจะว่าวทำนองนั้นแหละแต่ท่านคงไม่กลับมาหรอก
หญิงสาวผู้เสียหายเขาแจ้งความเอาไว้นะครับที่สถานีตำรวจนะฮะ
ไม่รู้ว่าจะไปขออยู่วัดไหนเนี่ยแต่ท่านต้องปลงอาบัติก่อนนะฮะ
ด้วยหมู่คณะสงฆ์นะฮะท่านจะจะอยู่เฉย
นะฮะเพราะว่าเจ้าคณะอำเภอเนี่ยท่านบอกแล้วนะครับ
ท่านต้องปลงอาบัติโดยหมู่คณะสงฆ์ก่อนนะครับก่อเหตุแบบนี้นะฮะ
แล้วสุดท้ายก็ต้องจำนวนด้วยหลักฐานนะคะ
เพราะว่าหลักฐานมันชัดมากจริง